มันมีเหตุการณ์ที่มีคนไปพบศพ
ก็คือเป็นชาวบ้านแถวนั้นเป็นศพชายนิรนาม
ณเวลานี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยนะคะ
สภาพคว่ำหน้าลอยอยู่ในน้ำแบบนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปถึงเนี่ย
ก็พบหลายอย่างนะคะทั้งบริเวณรอบตัว
คือโดยเอาเฉพาะตัวศพก่อนศพเนี่ยใบหน้าเนี่ย
โอ้โหหน้าตาบวมปูดเลยแล้วก็มีสภาพลิ้นจุกปาก
บริเวณหลังศีรษะเนี่ยยุบด้วยนะคะเหมือนกับถูกอะไรทุบค่ะ
ใต้ราวนมด้านขวาก็มีอักษรชอช้าง
แล้วก็ยังไม่รู้นะคะว่ามีอักษรช่อช้างแล้วมีอักษรอีกตัวหนึ่ง
ที่ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรซึ่งตามตัวเขาจะมีรอยสักหลายจุด
เจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวันเนื่องจากสภาพศพมันมีกลิ่นเหม็นนะคะ
ทีนี้เนี่ยคนที่ไปเจอค่ะเขาบอกว่ามีชาวบ้านที่เก็บของเก่าขาย
ไปเห็นค่ะเพราะเขาไปเก็บของเก่าอยู่ริมถนน
แล้วก็เหลือไปเจอศพนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำแบบนี้
อันนี้ถูกเป็นศพที่พบจมน้ำอยู่บริเวณริมถนนนะคะ
หมายเลขสิบเอ็ดที่ตากฟ้าช่องแคอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์

ชายคนนี้เนี่ยอายุประมาณน่าจะสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
กางเกงขาสั้นสีม่วงด้วยนะคะ
คว่ำหน้าในคลองระบายน้ำลึกประมาณหนึ่งฟุต

อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีการก่อเหตุจากที่อื่น
แล้วนำศพมาโยนทิ้งเอาไว้ที่จุดนี้
เพราะจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เปลี่ยวแล้วก็มีย่าป่ารกทึบด้วย
โดยเฉพาะเวลากลางคืนจะมืดมากค่ะ
ส่วนสาเหตุการตายเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งหาสอบ
หาสาเหตุการตายของผู้ชายคนนี้พร้อมกับติดตามหาญาติต่อไปค่ะ